ชิเมโจได้ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมาชิเมโจได้ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมา
ในทีวีเขามีโฆษณาเรื่องใบชากับนอนตัวน้อย
ฉันดูแล้วหัวใจเลื่อนลอย เจ้านอนน้อยร้องขอไม่ช้า
ชีวิตเราดูช่างคลายมันเฝ้าคอยฝันให้เขามาเมตตา
ชิเมโจได้ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมา
ชิเมโจได้ ชิเมโจได้ ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมา
ถ้ามีมนต์เหมือนในนิยายจะเสกให้เธอเสน่หา
ชีวิตเราคลายโฆษณา นอนขอใบชา

ชิเมโจได้ ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมา
ชิเมเจ้าได้ชิเมเจ้าใดชิเมเจ้าได้เอาหัวใจเธอมา
รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่มองแอบเขียนจองบนกระดานใจ
เจ้านอนร้องที่แม่เจ้าใด สื่อความหมายว่าขอไม่ช้า
รู้ทั้งรู้ว่าเขา
ไม่มองแอบเขียนจองบนกระดานใจ
เจ้านอนร้องที่แม่จอใด สื่อความหมายว่าขอใบทาง
ฉันขอยืมเอาคำนี้มา ส่งภาษาว่าขอใจขอใจ
ชิเมโจได้ ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมา
ชิเมโจได้ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมา